คุณขวัญวลีกลมกล่อมเนี่ยเขาเปิดตัวไปแล้ว

เขาเรียกอะไรใบเฟิร์นจะมีแฟนหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดกับละครที่นางรับบทเป็นสาวประเภทสอง
ราม่าหนักมากนางบอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากร้องไห้ตลอดจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังทั้งเรื่องหนุ่มมาจีบแล้วก็เรื่องละครบทบาทใหม่ด้วยไปฟังเลยค่ะ
ก็บทค่อนข้างเครียดค่ะใบไม้ที่ปลิดปลิวหนูก็ ก็กดดันร้องไห้หนักมากค่ะแต่ว่า

ในแบบของคนที่มีปมมีปัญหาชีวิต

เข็ดค่ะ มีแบบงานที่แบบค่อนข้างยากมากสำหรับหนูแล้วก็
ก็ใช้เวลาในชีวิตไปกับมันสักส่วนใหญ่เลยค่ะ

คนก็ไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเลย
คุณท็อปเขาก็เป็นมีเส้นทางชีวิตของเขาไปแล้ว

เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายดีกว่านะคะ